อีกหนึ่งข่าวข่าวนี้ก็ต้องบอกว่าน่าตกออกตกใจ
เพราะว่าจู่เธอก็บินตรงไปบื้น

ใช่แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันน่าตกใจเพราะว่าเธอเนี่ยสวนกระแสอะไรรู้ไหม
กรรมหน้าอกทำพิษไงใช่คือก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวน้องเมย
กี่วันมาเองอะค่ะซึ่งเธอก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรนะ
แต่ว่าก็นี่แหละไปขึ้นเขียงอัพไซต์ซะเลยเปลี่ยนใหม่ซะเลยนะคะ
โดยเจ้าตัวก็เปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐบอกว่า
ที่ตัดสินใจมาทำใหม่ในครั้งนี้เนี่ยเพราะว่าเธอเนี่ยเคยทำมาแล้ว
เมื่อประมาณห้าปีก่อนแต่ว่าเธอบอกว่าเธอไม่ชอบ
คือหน้าอกมันเป็นก้อนอะเนาะผู้หญิงไงเราก็ต้องดู
อยากให้มันทำแล้วมันธรรมชาติมันสวยงามนะคะ
ก็เลยมาเอาออกแล้วก็ตัดสินใจทำใหม่
ซึ่งจะเดินทางกลับมาไทยในวันที่สามสิงหาคมนี้
พร้อมกันนี้ก็ส่งคลิปอัปเดตอาการมาฝากแฟนเพลงด้วยจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนจ้านะคะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะ
ก็มาทำทำศัลยกรรมหน้าอกนะคะ แล้วก็เกลี่ยไขมันใต้ตานะคะ
แล้วก็มีร้อยใหม่ด้วยนะคะ ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
เพิ่งทำเมื่อวานเองวันนี้ก็ไม่เจ็บเลยแต่จะมีตึงๆนิดนึงนะคะ
แล้วก็ขอบคุณแฟนๆไทยรัฐนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ
อย่ามองว่าจ๊ะเนี่ยเป็นไอดอลทางเรื่องศัลยกรรมนะคะ
ให้ดูตัวเอง ถ้าสมมุติเราพอใจในสิ่งที่เรามีแล้วก็ไม่ต้องทำนะคะ
แต่ใครที่ดูแล้วเอ้ยอยากมีหน้าอกก็แล้วแต่เป็นความคิดของใครของมันกันแล้วกันนะคะ
ก็ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ บ๊ายบาย
ซึ่งกำลังใจดีของเธอเนี่ยมีอีกหนึ่งหนุ่ม

สถานะตอนนี้ดิฉันไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกกันว่าอะไรยังไง

ไปดูในไอจีของพี่แจ๊คก็มีการเขาเรียกว่าวีดีโอคอร์แล้วกัน

กันว่าตอนนี้เนี่ยจ๊ะเป็นยังไงบ้างทำแล้วปลอดภัยแล้วอะไรแบบนี้นะ
ก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับจ๊ะเลยนะ
จ๊ะก็ฝากไปถึงทุกคนที่อยากจะศัลยกรรม
บอกว่าให้ดูตัวเองแล้วกันว่าเรามีความพร้อมแค่ไหนนะคะ

อย่างที่บอกว่าจ๊ะเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้
เพราะว่ามันก็มีข่าวในแง่ดีและก็ไม่ดีออกมามากมาย
อันนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็อย่าไปพึ่งหมอกระเป๋าหรือว่าหมอที่ผิดกฎหมายอันนี้อันตรายมากนะคุณผู้ชมฝากกันไว้ด้วย
ที่สำคัญอย่าลืมตัวพร้อมใจพร้อมเงินก็ต้องพร้อมนะคะ